โอ้โหตลาดน้ำหัวเขียวที่เดียวที่คุณต้องมาค่ะ
ดิฉันก็เลยพายเรือมาเองเลยนะคะเนี่ยถึงพอดีนะคะ
อ่าอาจจะตรงนี้เลยโอเค โอ้โหเห็นไหม
การสัญจรก็สะดวกรวดเร็วสบายมาเที่ยวตลาดน้ำกันแบบนี้แหละค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อนออกจากบ้านกันแล้วค่ะ
สำหรับใครอยากจะไปท่องเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์เป็นการท่องเที่ยวทางน้ำเนี่ย
ต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันเพราะว่ายังคงมีฝนตกในบางพื้นที่
แก่บริเวณภาคเหนือด้านตะวันตกภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกและอีสานด้วยนะคะ
ดูข้อมูลกันให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
จะเห็นว่าปื้นสีเขียวอยู่บริเวณทางภาคเหนือรวมถึงไล่ลงมาเรื่อย
ภาคตะวันออกภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้ด้วยนะคะซึ่งกลุ่มฝนที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ก็เป็นไปตามแนวความกดอากาศเท่านะคะเห็นว่าเส้นจะค่อนข้างเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะคะ
วันนี้มันพาดผ่านไปทางภาคเหนือตอนบนแล้วก็มีทางด้านภาคใต้ด้วยเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะพื้นที่ดังกล่าวนี้นะคะก็จะมีโอกาสเกิดฝน
และฝนที่จะตกเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาบ่ายถึงค่ำนะคะ
ดูกันตรงนี้ให้ชัดเจนมากขึ้นจากเรื่องราวของกระแสลม
ทิศทางลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะก็ยังคงพัดพาดผ่านมาที่บริเวณประเทศไทยนะคะ
รวมถึงลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะก็คือบริเวณอ่าวไทยก็ส่งอิทธิพลไปถึงบริเวณต่างๆของประเทศไทยเช่นเดียวกัน
เวลานี้คือประมาณบ่ายสามในช่วงเช้านะคะช่วงเช้าพื้นที่ประเทศไทยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีฝนตกลงมาค่ะ
สีฟ้าฟ้าเนี้ยถือว่าแค่ครึ้มนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นช่วงเวลาบ่ายไปแล้วสักบ่ายสามค่ะ
พื้นที่ภาคใต้จะมีฝนตกหนักเลยนะคะนับตั้งแต่พังงากระบี่สุราษฎร์ธานีลงไปจนถึงนราธิวาสนะคะ
ส่วนภาคตะวันออกก็มีบ้างเล็กน้อยแต่ขณะที่คลื่นเนี่ยไม่สูงมากนักนะคะ
ประมาณสักห้าสิบเซนติเมตรห่างฝั่งออกไปถึงมีโอกาสคลื่นสูงมากหน่อยนะคะ
ภาพรวมวันนี้แล้วค่ะก็ต้องจัดอันดับให้ทางตอนกลางของประเทศนะคะ
ก็คือภาคอีสานรวมถึงภาคตะวันออกที่จะมีฝนฟ้าขนองมากหน่อยถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
อุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยประมาณสามสิบหกองศาเซลเซียสนะคะ
เพราะฉะนั้นค่ะไม่ต้องระวังเรื่องร้อนมากนักให้ระวังฝนแล้วกันค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ถ้าฝั่งอ่าวไทยส่วนมากก็จะเป็นทางตอนล่างของภาครวมถึงภาคใต้ฝั่งอันดามันด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโอกาสเกิดฝนยังมีอยู่นะคะ
และก็ยังเป็นช่วงเวลาบ่ายและค่ำช่วงเวลาที่เราจะเดินทางกลับบ้านนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
ตรวจสอบสภาพอากาศแบบนี้เป็นประจำได้ทั้งเช้าและเย็นนะคะ
รวมไปถึงสุดสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าฝนจะยังคงมีค่ะ
แต่ว่าลดลงบางพื้นที่กลับมาจันทร์หน้าฝนก็จะเทลงมาเหมือนเราไปทำงานเลย
เพราะฉะนั้นค่ะอย่าลืมอย่าพลาดติดตามสภาพอากาศกันแบบนี้ได้
ส่วนที่ฉันนั้นก็ต้องลงไปก่อนนะคะเพราะว่ายังมีของให้ช้อปปิ้งอีกมากมายหลายอย่าง
อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ขอนั่งก่อนแล้วกัน